ไม่ต้องตกใจเมื่อสัตว์เลี้ยงของคุณป่วย
สัตวแพทย์ผู้มีจิตใจอันอบอุ่น
พร้อมที่จะมารักษาเพื่อนตัวน้อยของคุณ

ติดตามชมการรักษาสัตว์ที่น่ารักไปกับคุณหมอ
ทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มตรง ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง